มันเป็นสิ่งเดียวที่สามารถหยุดเวลานั้นได้ครับ
และความในใจที่อยากจะบอกแฟนบอลชาวไทยทุกคน

ท้อได้ไงสู้ให้ถึงที่สุดหรือวะ สิบเอ็ดโมงตรงทาง
ไทยรัฐทีวี ทีมชาติชุดใหญ่คือคนที่เก่งที่สุด
แต่ไม่ได้หมายความว่าเด็กจะสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้